เหตุนะคะหนุ่มคนหนึ่งค่ะขับรถกระบะนะคะพาญาติแล้วก็ภรรยาเนี่ยไปโรงพยาบาล
แต่ว่าหลังจากที่ขับอยู่ตามท้องถนนไปเจออะไหล่รถสิบล้ออยู่กลางทางเลย
หักหลบไม่ทันค่ะก็เลยเสียหลักไปพุ่งชนเสาไฟฟ้าที่อยู่ข้างทางนะคะ
สรุปแล้วพันรยาเสียชีวิตและญาติอีกสองคนก็เสียชีวิตติดอยู่ในรถเลยนะคะ
นี่เป็นต้นเหตุก็คือยางรถยนต์
ยางอะไหล่ใช่ไหม ยางอะไหล่ของรถสิบล้อที่มันตกอยู่
แล้วมันมาอยู่ที่บริเวณกลางถนนทำให้คนที่ขับรถขับไปขับมาเนี่ย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดค่ะ
บนถนนบางบัวทองสุพรรณบุรีมุ่งหน้าแยกนพวงศ์
อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะสีดำทะเบียนสุพรรณค่ะ

และมีผู้เสียชีวิตติดอยู่ในรถสามรายด้วยกัน
ศพแรกนางสาวนรมนผลทิพย์อายุสามสิบปีนะคะ

นางสาวสวาสวงสวดอายุสี่สิบเอ็ดปี
และนางบุญกล่ำคุ้มอายุ แปดสิบสาม ปีค่ะ
ส่วนคนขับชื่อว่านายชวลิตพานแก้วอายุสามสิบปี

แต่ว่ายังอยู่ในอาการโศกเศร้า
ร้องไห้ฟูมฟายค่ะแล้วก็เล่าว่าก่อนเกิดเหตุขับ
รถมาจากสุพรรณบุรี
จะพาพันรยาก็คือนางสาวนรมนและญาติไปหาหมอ
ที่สถาบันโรคสวงอก
ระหว่างมาถึงจุดเกิดเหตุตอนนั้นประมาณตีสามตีสี่เนี่ยนะคะ

ไปเจอยางอะไหล่รถสิบล้อหล่นอยู่กลางถนนค่ะ
ตกใจนะคะเบรกไม่ทันก็เลยหักหลบ
พอหักหลบรถมันก็เสียหลักสิคะเข้าข้างทาง
และข้างทางมันมีเสาไฟฟ้านะคะไปชนเสาไฟฟ้าด้วยความแรง
จนทำให้ภรรยาและญาติเสียชีวิตนะคะ

เมื่อสักครู่นี้ก็ร้องไห้นะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ฟังเสียงคนขับค่ะ ผมขับมาดีๆแล้วมีมีล้อรถสิบล้ออยู่กลางถนนนะครับ ผมก็ชนเลยมาเลยครับ ครับ แล้วในระหว่างทางที่ขับมามันมืดหรือไงครับ อ๋อมองไม่เห็นทางนะครับ ครับแล้วครับ มืดครับ ผมมาจากสุพรรณครับ
ทั้งนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดในเส้นทางจุดเกิดเหตุนะคะ

ตามกฎหมายนะคะสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนเอง
ต้องระมัดระวังมีสติในการเกิดอุบัติเหตุ
บรรดาบริษัทรถสิบล้อเองก็ต้องตรวจสอบอุปกรณ์

งั้นจะมาเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้